ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นนอกบ้านเท่านั้น
ในบ้านแท้ก็อาจจะเกิดเหตุไม่คาดคิดได้
อย่างครอบครัวนี้อยู่กันพ่อแม่แล้วก็ลูกเล็กนะคะ
ปรากฏว่าพ่อหันหลังไปทางหนึ่งแม่ไปทางหนึ่ง
ลูกค่ะลูกพลัดตกเตียง

เดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์นี้นะคะเป็นภาพคลิปมาจากโซเชียลฮันเตอร์วีสาม

ให้คุณผู้ชมดูนะลูกเนี่ยกำลังจะปีนรั้วออกมาป๊าบ
แป๊บเดียวเอง

พ่ออุ้มแทบจะไม่ทันเลยต้องปลอบกันใหญ่เลยนะคะ

ใช่คุณพ่อก็นั่งทำกิจกรรมอยู่ฝั่งหนึ่ง
คุณแม่ก็อยู่ในดิฉันมีลูกเนาะก็เรียกตรงนี้ว่าคอกอะ
ที่กั้นเนี่ยคือลูกก็ทำอย่างหนึ่งแม่ก็ทำอย่างหนึ่ง
ลูกเนี่ยกำลังจะหัดเดินแล้วน่าจะหกเจ็ดแปดเดือนประมาณนี้นะคะ
ก็พยายามเหมือนเกาะรั้ว
แล้วก็ใช้พลังที่มีถือว่าน้องนี่แรงเยอะมากนะ
เหมือนจะปีนออกมาแต่ว่าเด็กน้อยคุณผู้ชม
ก็พลัดตกลงมาแบบนั้นดิคุณพ่อเนี่ยอยู่ใกล้วิ่ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กน้อยเนี่ยคลาดสายตาไม่ได้เลยจริง
เรื่องนี้เราก็ต้องฝากเตือนทุกครอบครัว

เพราะเรื่องนี้มาเตือนกันเป็นเพราะว่า
ด้วยรัก และห่วงใยจากใจตลอดข่าวค่ะ

ทำคนเดียวยี่สิบครั้งปฏิบัติ
รักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว

แล้วครั้งเดียวยี่สิบครั้งเวลาหมดพอดี